พูดถึงจังหวัดตรังก็คิดถึงแค่หมูย่างเมืองตรัง
หรือ เค้กเมืองตรังหรืออะไรที่เป็นแบบว่าจังหวัดทางผ่าน เค้กเค้ก
แต่จริงขอบอกจริงนะคุณผู้ชม
ว่าไม่ใช่เพราะว่าผมไปมาแล้วแล้วแบบ
สวยมากมีเกาะต่างมากมาย
เกาะเชือกเกาะมุกเกาะกระดานถ้ำมรกฏ
แล้วก็นั่งตุ๊กหัวกบชมเมืองก่อนก็ได้
โอ้โหสวยจริงคุณอยากจะ

ดังนั้นการท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง
อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเขาเปิดฤดูการท่องเที่ยว
ในเขตอุทยานทางทะเลนะครับ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปแล้ว
หลายคนรอคอยเหลือเกินที่จะไปท่องเที่ยวนะคุณนะครับ
ที่ท่าเรือปากเมงในอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
ใครจะไปต่อเรือไปเกาะต่างนะ

ก็นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่เกาะต่างนะครับ
ในช่วงของการเปิดฤดูการท่องเที่ยวทางทะเล
ครั้งแรกของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
หลังปิดมานาน สี่ เดือนเต็มในการดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
เพื่อให้ทะเลเขาฟื้นฟูธรรมชาติ
โดยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เฉพาะชาวจีนซึ่งเดินทางไปท่องเที่ยวทะเลตรัง
เป็นคณะแรกที่ลงเรือกว่าร้อยคน
ด้วยความตื่นเต้นไงคุณไม่ได้ไปมานานนะครับ
ท่ามกลางท้องฟ้าสดใสสีครามแบบนี้ทะเลคลื่นสงบ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดตรัง

ถือเป็นการท่องเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ
เที่ยวบนเกาะสี่แห่งแล้วก็หนึ่งถ้ำแล้วก็ถ้ำมรกฏด้วย
เป็นไฮไลท์ในทริปการท่องเที่ยวทะเลตรังครั้งนี้นะครับ
ผู้ประกอบการนำนักท่องเที่ยวหลายคน
ต่างนำนักท่องเที่ยวหลายร้อยคน
ก็ลงเรือเพื่อท่องเที่ยวทะเลตรัง

กวดขันในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย

จะไปดูถ้ำมรกฏก็ต้องล่องเรือไป

ใสแจ๋วเลยสีฟ้าคลาม

ผมอยากให้ไปไปอยากให้ไปเลยตอนนี้